คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวแปลกกันบ้าง
ข่าวนี้ต้องพูดด้วยความระมัดระวังกันหน่อย
หมูมีหูสี่หู
อันนี้ฉันจะตั้งใจแล้วเอาใจช่วยคุณแล้วก็

หมูประหลาดมีหูสี่หู
มีขาอีกแปดขา
ดีไม่มีข่าวหมีเข้ามาด้วย

นี่คือเขายังมีชีวิตอยู่เหรอคะ?

แต่เป็นหมูประหลาดที่ชาวบ้านเขาก็เชื่อไง
ถ้าเจอหมูประหลาดอะไรแบบนี้คุณดูสิ

แล้วก็มีขาแปดขา
น้ำหนักเก้าขีดนะครับ

เขามีการตั้งชื่อนะว่าเจ้าโป๊ยไก่
โป๊ยไก่มันตายหลังจากที่แม่มันคลอดออกมาได้เพียงแค่๑ชั่วโมงนะครับ
โดยลูกหมูประหลาดตัวนี้เป็นของคุณยายเย็นยาตะคุอายุ เจ็ดสิบ ปี
คุณยายเย็นบอกว่าคุณยายมีอาชีพเลี้ยงหมูมานานหลายปี

แม่หมูที่เลี้ยงไว้มันตกลูกออกมาสิบสี่ตัว
โดยตัวที่หกยายก็ตั้งชื่อไว้ว่าเจ้าโป๊ยไก่
เพราะมันมีลักษณะประหลาดกว่าลูกหมูตัวอื่น
ก็เลยจับโป๊ยไก่แยกออกมา
แต่เจ้าโป๊ยไก่มันหายใจอยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียวมันก็ตาย
ยายก็เลยเก็บรักษาไว้ที่บ้าน
และจะให้เจ้าหน้าที่มาช่วยฉีดยารักษาสภาพร่างกายไว้
เชื่อว่าเจ้าโป๊ยไก่มาให้โชคก็อาจจะสตาร์ฟไว้หน่อยนะฮะ
ก่อนหน้านี้คุณยายเคยฝันบอกว่ามีเทวดาแต่งชุดขาว
ลงมาบอกยายว่าจะมีโชคมีเงินมีทองจากสัตว์ประหลาด
ส่วนชาวบ้านหลังทราบข่าวแน่นอนเลยครับ
ก็มาดูโป๊ยไก่แล้วก็มากราบไหว้
เพื่อขอโชคขอลาบตามความเชื่อของคนในพื้นที่
และแน่นอนนะฮะก็นี่แหละครับเลขที่บอกไปทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ
ไม่ว่าจะหูสี่หูขาแปดขาหัวหนึ่งหัวน้ำหนักเก้าขีดเลยเนี่ย

อุ้ยตายแล้วดูว่ายน้ำสบายใจเฉิบมากเลย
อนะฮะไม่ใช่แขกของโรงแรมนะฮะ
แต่เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ
เพราะว่าทางโรงแรมดวงอันดานะฮะ
ที่อยู่ที่ถนนนภาจรัสตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่โรงแรมแจ้งกับกู้ภัยมูลที่กระบี่พิทักษ์ประชา
บอกว่ามีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่
แช่น้ำมาว่ายน้ำมาดำน้ำ
อยู่ในสระว่ายน้ำของโรงแรม

กู้ภัยมาถึงก็เนี่ยเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอุปกรณ์นะครับ
แล้วก็พนักงานโรงแรมก็ยืนจ้องมองกันไปที่สระว่ายน้ำ

โอ้โหกู้ภัยก็ทำยังไงดีเนาะ
เพราะว่าเจ้าตัวเงินตัวทองมันดำน้ำอยู่ไงคุณ
ดำน้ำอยู่ก้นสระนะครับความยาวมันเกือบสองเมตร
เจ้าหน้าที่พยายามหาวิธีจับอยู่นานนะฮะ
เพราะว่าตัวเงินตัวทองมันไม่ยอมไหว้เข้าขอบสระเลยนะฮะ
ก็ไม่สามารถคล้องเชือกจับได้
พนักงานโรงแรมต้องเตรียมกางเกงขาสั้นไว้ให้
ทำไมให้กู้ภัยก็ใส่กางเกงขาสั้น
เปลี่ยนซะแล้วก็ลงไปว่ายน้ำเล่นหน่อย
เพื่อไปจับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้นะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็สามารถคล้องหัวเจ้าตัวเงินตัวทองนี้ไว้ได้
จับขึ้นมาจากสระว่ายน้ำ
แล้วก็นำขึ้นรถเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะฮะ
หรือว่ามันเล่นอะไรนะสไลเดอร์ลงมา